เมื่อวานนี้นะครับก็เป็นเรื่องของคณะรัฐมนตรีเข้าถวายสัตว์ปฏิญาณ

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
นำคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาท
ถวายสัตว์ปฏิญาณก่อนเข้ารับตำแหน่งหน้าที่
เมื่อวานนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต
พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
นำคณะรัฐมนตรีซึ่งทรงพระ กรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งใหม่สามสิบสี่ คน รัฐมนตรี ตามประกาศลงวันที่ยี่สิบสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหก
เฝ้าทุนละอองธุลีพระบาทถวายสัตว์ปฏิญาณก่อนเข้ารับตำแหน่งหน้าที่
ตำแหน่งรัฐมนตรีเพื่อ ข้าพเจ้า นายเศรษฐาทวีสิน ขอ
ถวายสัตย์ปฏิญาณว่า ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า ข้า
พระพุทธเจ้าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์
และจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต

และโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระสถานกำลังใจและเชื่อว่าทุกคนมีความตั้งใจดีครับ
ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย

ครับ ข้าพเจ้ามี

ในวันนี้ ถือว่า

และโอกาสนี้พระเจ้าอยู่หัว

มาถ่ายรูปหมู่ร่วมกัน
ที่สนามย่าหน้าตึกไทยคู่ฟ้า

บรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื้นครับ

ก็ถือเป็นธรรมเนียมนะดอม น้ำแข็งคุณผู้ชมครับที่จะมาถ่ายรูปกันหน้าตึกไทยแบบนี้นะครับ นี่แหละฮะอ่าครับ ใช่ค่ะอืม
เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของบรรยากาศแล้วก็